คุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้กันหน่อยกันนะคะ

เราก็จะถามว่าต้องทนอีกสักเท่าไหร่ล่ะ
งานนี้ไม่ต้องถามเธอเพราะเธอเสียชีวิตเลยค่ะ
โดยฝ่ายสามีอ้างแบบนี้ว่าที่ต้องทำร้ายภรรยาจนตาย
เพราะจับได้ว่าไปคุยกับผู้ชายคนอื่น

เจ้าหน้าที่กู้ชีพค่ะของโรงพยาบาลชนบุรี

ซึ่งเป็นภรรยาของนายเสถียรอำศรีรำอายุยี่สิบ

ดินถูกนายเสถียรสามีนั้นทำร้ายจนอาการสาหัสแล้วเธอเนี่ยหมดสติ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นี่เองนะคะคุณผู้ชมคะสักสี่ทุ่ม
ห้องแถวตรงนี้อยู่ที่ตำบลครองตำรุค่ะอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แต่สุดท้ายแม้จะพยายามทำการยื้อชีวิตส่งตัวเธอไปโรงพยาบาล
แต่นางสาวไพรินเสียชีวิตนะคะตำรวจคุมตัวนายเสถียรสามีเนี่ยไปสอบปากคำค่ะ
โดยนายเสถียรเขาอ้างแบบนี้ว่าทะเลาะกันเรื่องชู้สาวนั่นแหละ
ก็นัดมาคุยกันจะมาเคลียร์แต่มันดันคุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยเกิดทะเลาะกัน
สุดท้ายผมก็เลยโมโหลงมือทำร้ายร่างกายแล้วใช้วิธีการบอกเขาบอกนะ
ตบไปครั้งหนึ่งแล้วเห็นว่าเมียเนี่ยหัวไปฟาดพื้นจากนั้นก็เตะชายโครงซ้ำทำเนี่ย
ชายโครงซ้ำอีกแค่หนึ่งทีเท่านั้นเองโอ้โห
เราทำอะไรเขามั่งอะ ผมตบไปทีนึงแล้วหัวฟาด เตะเขาตรงนี้ทีเดียวแล้วหัวฟาดแล้วเขากินน้ำแล้วก็ช็อกเลย อ๋อ เตะเตะตรงไหน ชายโครงไงนะแล้วหัวฟาดพื้นเหรอ ไม่ อ่าครับผมตบแล้วหัวฟาดพื้น อ๋อ

เอาจนเมียตัวเองตายเลยนะคะแต่เขาบอกว่าก็แค่นั้นเอง
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็เลยไปดูพื้นที่เกิดเหตุหน่อยที่ห้องเช่าตรงนี้นะคะ
ก็ไม่มีใครอยู่แล้วค่ะเพราะว่านายเสถียรก็โดนคุมตัวไปแล้ว
และตรงห้องที่เกิดเหตุเนี่ยเขาใส่กุญแจเอาไว้
แต่ว่าเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงบริเวณหน้าห้องพักในหนึ่งคัน
แล้วมอเตอร์ไซค์อันนี้นะคะคือมีคราบเลือดแห้งติดกลางเลย

ทีนี้คนที่เป็นผู้เช่าห้องที่อยู่ในห้องติดติดกันตรงนี้
ชื่อคุณไกรสอนบอกว่าคือตอนนั้นเนี่ยแฟนโทรศัพท์มาบอกว่า
มีผู้หญิงข้างห้องเนี่ยหมดสติก็เลยถามไปว่าเฮ้ยเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ลองไปดูกันหน่อยได้ยินเสียงร้องหรือเปล่า
แล้วหลังจากนั้นแฟนก็บอกว่ามีเสียงคนร้องนะ
ได้ยินเสียงตึงตังคล้ายเหมือนคนทุบตู้
ก่อนจะเห็นฝ่ายสามีนั่นแหละลากเมียตัวเองออกมานอกห้อง
แล้วพยายามขอความช่วยเหลือบอกเมียหมดสติ
แต่พอดูที่ทางด้านของฝ่ายหญิงเนื้อตัวเนี่ยบวมเขียวไปหมดนะคะ

ก็มารู้ทีหลังว่าโอ้โหนี่ทำไมถึงตีเมียตัวเองจนตายเลย
ความคืบหน้าทางคดีตำรวจก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากับตัวฝ่ายสามีนายเสถียร
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ก็คุมตัวฝากขังดำเนินคดีข้อหาหนักเลยนะคะคุณผู้ชม